เพราะว่าร้านนี้ก็มีตำนานยาวนานกว่าร้อยปีเลยนะคะ
เป็นของหวานคุณผู้ชมชื่อว่าน้ำอ้อยกะทิโบราณนี่
หน้าตามันจะเป็นยังไงคุณผู้ชมค่ะไปดูกันเลย
นี่นะคะการทำน้ำอ้อยโบราณ
ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านในพื้นที่ตำบลศพบง

วิธีการก็คือเริ่มจากการคั้นน้ำจากต้นอ้อย
เอามาเคี่ยวจนเข้มข้นนะคะ
จากนั้นก็นำกะทิสดมาผสมใส่มะพร้าวที่หั่นเป็นชิ้นลงไปกวน
แล้วก็โรยไปเลยทั้งถั่วลิสงคั่วงาขาวคั่ว
เพื่อเพิ่มความหอมและความมันแบบนี้ครับ
จากนั้นก็รอให้น้ำอ้อยที่เคี่ยวอยู่เนี่ยเย็น

จากนั้นก็นำไปใส่กระด้งแยกเป็นส่วนนะคะ

แล้วเขาก็จำหน่ายในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท

ใช่คุณเหมือนตากหมูตากเนื้อนะ
แต่คนละเรื่องเลยนะเป็นของขาวกับของหวานนะคะ
ส่วนรสชาตินะคะคนเขาบอกว่า
มันจะมีความหวานความหอมความมัน
กะทิสดและจากอ้อยนี่แหละนะคะ
ทำให้นิยมทานกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ซึ่งน้ำอ้อยก็ถือว่าเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวล้านนาในภาคเหนือด้วย
ทานได้ทั้งของเป็นของกินเล่น
หรือว่าทานกับข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักก็ได้
นี่มีวิธีการทานไปนะคะ
รวมไปถึงเป็นของฝากประจำท้องถิ่นที่ตอนนี้รู้จักกันไปทั่ว
แต่ว่าผ่านมาเป็นร้อยปีแบบนี้นะคะ
ชาวตำบลศพบงก็ยังคงยึดอาชีพการทำน้ำอ้อยเป็นระยะเวลายาวนานแล้วก็จะทำกันต่อไป
ถือว่าที่นี่เป็นสัญลักษณ์แล้วนะคะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือไปเที่ยวที่ศพปงจังหวัดพยาว
ก็ต้องแวะซื้อน้ำอ้อยโบราณนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ใครอยากจะไปแวะซื้อนะอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าศูนย์หมู่สามตำบลศพบงอำเภอภูช้างจังหวัดพะเยา
ไปที่นั่นก็ถามหาเขาได้นะ พยาวนี่ของดีของเด็ดเยอะนะเนี่ย
สถานที่เที่ยวดีก็เยอะนะช่วงหลังที่เรานำเสนอกันมา
แบบนี้ก็มีสถานที่เที่ยวมีอาหารอร่อยมาแนะนำคุณผู้ชมกันเยอะมากในรายการของเรา